แต่ว่าตอนนี้ผมขอคุยกับคุณศรีสุวรรณจัญญาหน่อยผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน
วันนี้เนี่ยไปยื่นร้องปปชเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะเรื่องของพรรคก้าวไกลในกรณีนี้นะครับ
เดี๋ยวถามคุณศรีสุวรรณหน่อยนะครับว่าเหตุผลเนี่ยคือแบบไหนอย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับพี่อุ๋ยครับ ครับพี่ศรีไปปปชเหรอฮะ
วันนี้ไปเรียบร้อยหรือยังครับ เอ่อไปยื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ไปยื่นเมื่อสักสิบโมงกว่าครับ อ่าขอขอทราบอ่า

ว่าเป็นแบบไหนยังไงฮะ ก็เป็นก็เป็นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
โดยที่ประชุมร่วมมีมติให้หมออ๋องออกจากสมาชิกสภาพของ
พรรคก้าวไกลไปนะครับ เพื่อยังคงดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
แล้วพรรคก้าวไกลก็จะได้มีโอกาสให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา
จริงก็ดูเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับแต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า
พักเก้าไกรเองก่อนหน้านี้ก็ ก็ พยายามที่จะ นำเสนอหรือหาเสียงมาโดยตลอดว่า
เป็นพรรคที่ทำการเมืองแบบใหม่เป็นคนรุ่นใหม่ ครับจะไม่ไป ทำการเมืองในลักษณะ
เหมือนนักการเมืองในอดีตนะครับ ที่แย่งชิงอำนาจนะฮะ
แต่พอถึงเวลาที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้อง เอ่อ เอ่อ เลือกเอาระหว่าง ผู้นำฝ่ายค้านนะครับ
ก็เลยมีการใช้แท็กติกในการให้ของออกนะครับอย่างนี้เป็นต้น
ก็เลยก็เลยถูกวิภาควิจารณ์กันเยอะ
ผมเองก็ดูว่ามันก็ไม่เคยปรากฏว่ามันเคยมีพฤติการหรือการกระทำอย่างนี้มาก่อนนะครับ
ฉะนั้นเมื่อการวิภาควิจารณ์ในสังคมมันมีค่อนข้างเยอะ
ก็เลยนำเรื่องนี้ไปให้ปปชเขาตรวจสอบซิว่า
มันอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมหรือไม่นะครับ
เพราะว่าในมาตรฐานทางจริยธรรมเขาก็กำหนดไว้หลายข้อ
การ รักษาผลประโยชน์ของ ของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนอะไรประเภทนี้นะครับ
ก็ให้ปปชเขาได้วินิจฉัย
ถ้าวินิจฉัยว่าไม่เข้าข่ายก็โยนลงถังขยะไป
ก็คือยื่นให้สารดีกาพิจารณาพิพากษาต่อไปครับ
พี่พี่ศรีหมายถึงว่าถ้าเกิดเอาเอาแบบสรุปง่าย

พี่ศรีมองว่ามันยังมีเหตุผลไม่เพียงพอ
หรือว่าไม่เข้าหลัก
ก่อนหน้านี้มวลสมาชิกของพรรคก้าวไกล
สอสอหรือแม้แต่กรรมการบริหารหลายคนก็เคยกระทำความผิด
ครับ หลายเรื่องนะครับที่ผมไปร้องเรียน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของการทะเลาะวิวาดกัน
เรื่องของการไปละเมิดต่อ ต่อผู้หญิงอะไรพวกนี้นะครับ
เก้าไกรก็มีมติในเรื่องของการให้ออกจากสมาชิก
เพราะว่าเป็นการฝ่าฝืนวินัยหรือจรรยาบรรณของพรรคอย่างร้ายแรงนะครับ

ผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องความผิดนะครับ
ของหมออ๋อง แต่เป็นเรื่องของการที่ ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะฝืนไปตาม
เงื่อนไขของกฎหมายก็คือรัฐมนุนกำหนดได้
ก็เลยต้องใช้แท็กติกในการที่จะคือภาษากฎหมายแล้วเรียกว่านิตินิติกรรมอำพรางนะครับ
เพื่อให้ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
โดยแง่กฎหมายแล้วเขาไม่ผิดไม่ขัดใช่ไหมฮะ
พี่ศรีในแง่กฎหมายแล้วเขาไม่ได้ผิดเขาไม่ได้ขัดใช่ไหมฮะ

ก็มันต้องไปดูพรบพรรคการเมืองประกอบประกอบกับข้อบังคับของพรรคก้าวไกลที่ในทะเบียนพรรคการเมือง ได้รับแจ้งไว้เมื่อปีสองห้าหกสามนะครับ ครับ
ซึ่งผมมองว่ามันไม่เข้าข่าย
มันไม่เข้าองค์ประกอบที่พรรคก้าวไกลจะ ใช้อำนาจนะฮะในการที่จะขับสมาชิกสภาพของหมออ๋องออกไปเท่านั้นเองครับ

อย่างที่ผมบอกแล้วครับมันเป็นเรื่องของการที่สังคมวิภาควิจารณ์
ก็คือปปชและกรกต.
หรือหลายคนอาจจะไปยื่นเรื่องให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเสนอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
หรือสอสอจะเข้าชื่อกันหนึ่งในสิบเข้าชื่อกัน
แล้วเสนอให้สารรัฐมนุนวินิจฉัยคุณสมบัติก็ว่ากันไป

วินิจฉัยอะไรออกมาก็เป็นที่ยอมรับกัน

อย่างพลังประชารัฐก็เคยมีมติให้ คุณธรรมนัฐ
จากการเป็นสมาชิกพักแล้วก็ไปตั้งพักการเมืองใหม่ตรงนั้นเนี่ย

ก็เรื่องนี้ก็มีการร้องกันไปนะครับ
แต่ว่าก็ยังอยู่การวินิจฉัยยังไม่มีข้อยุติ
แต่ว่าการเมืองมันก็เดินหน้ากันทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ในเรื่องของ พรรคก้าวไกลกับ

ผมว่ามันยังไม่เคยปรากฏในเรื่องเหล่านี้มาก่อน
มันก็น่าจะหาบรรทัศน์ในเชิงการเมืองไว้เท่านั้นเอง

ตอนเคสพลังประชารัฐเคยเคยมีการร้องเหรอฮะ
ครับก็มีการร้องอยู่อยู่ในปปชเหมือนกัน

ใช่ครับผมนี่แหละเป็นคนไปร้องอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าเอาตอนนั้นพลังประชารัฐ

คุณศรีสุวรรณบอกว่าไปร้องมาแล้ว

มีมีผลออกมาหรือยังฮะตอนนั้น ยังฮะยังไม่มีผลยังเงียบ
ตอนนี้ก็เลยไปร้องอีก อ่า ท่านสุพิศาลมีอะไรจะสอบถาม ใช่ครับ
ไม่มีอะไรครับเพราะพี่ศรีก็เป็นคนทำให้บ้านเมืองตื่นเต้น
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำอะไรให้กระจ่างขึ้นนะครับผมก็คิดว่ามันก็เป็นแนวคิดที่ดี
นะครับก็เรารับฟังความคิดเห็นต่างอยู่แล้วครับ
พี่ศรีสุดท้ายแล้วนะฮะมีอะไรฝากบอกถึงทางก้าวไกลหน่อยไหมครับ
ไม่ก็คงไม่มีนะครับก้าวไกลเขาเป็นพักที่มีอุดมการในการทำงานอยู่แล้ว
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อทำอะไรไปแล้วเนี่ยแน่นอนฮะในเชิงการเมืองมันก็ต้องถูกการตรวจสอบ
ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นการเอาคำวิพากษ์วิจารณ์เอาการตรวจสอบนั้นมาเป็น
เขาเรียกว่าเป็นเป็นข้อเตือนใจหรือเป็นข้อในการที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ
เพื่อให้ลดนะฮะในเรื่องของข้อวิภาควิจารณ์และตัวเองก็จะได้ประโยชน์นะครับ
การเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมคิดว่าไม่มีอะไรเป็นหน้าที่น่าหนักใจ
ยกเว้นจะไปฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าฝืนข้อห้ามต่างซึ่งเราอาจจะยอมรับไม่ได้เท่านั้นเอง
ถ้าปปชเขาบอกว่าก้าวไกลไม่ได้ผิดเขาก็ทำตามปกติของเขาเนี่ย
โยนใส่ถังขยะไปมันก็เรื่องมันก็จบก็กลายเป็นบรรทัดฐานเป็นการเมืองไป อ่าไม่ไม่ไม่ต้องไป
ก็ขอโทษขอโทษขอโทษขอโพยอะไรเขาหน่อยถ้าสุดท้ายถ้าเกิดว่า ขอโทษตอนนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนในพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับ ก็ยื่นตรวจสอบมาสักเกือบทุกพรรคการเมืองอยู่แล้ว อ่าคุณสุพิศาลบอกไม่เป็นไรถ้าเกิดสุดท้าย
ไม่ผิดไม่ต้องขอโทษก็ได้เอาเป็นว่ารับฟังกัน อ่าขอบคุณพี่ศรีนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ ครับใช่ครับ ครับยินดีครับพี่
การติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเรา
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คื